ท่านผู้ชมครับชาวบ้านเขาบอกว่ากรรมติดจรวดหรือยังไร
ผู้ชายคนนึงนะฮะย่องเข้าไปในโบสถ์ที่จังหวัดลบบุรี
คงตั้งใจว่าจะไปขโมยข้าวของในโบสถ์โดยเฉพาะพระพุทธรูป
สุดท้ายนอนหมดสติอยู่นี่ เพราะว่ามันมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นในโบสถ์พอดี อ้าว
สงสัยจะแบบสูดควันเข้าไป นี่ฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบมิถุนายนนะครับ อืม
นี่ทางวัดก็แจ้งไปยังสพพัฒนานิคมนะครับ
วัดแห่งนี้อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี
วัดมรกฏวราวาสนะฮะ พระลูกวัดเนี่ยก็คือพระต่อศักดิ์อะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยนอนหมดสติอยู่ในโบสถ์
ตอนที่มาเจอก็นอนเหมือนภาพที่เห็นใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวนะ
ตอนหลังมาทราบชื่อชื่อนายอานนท์อายุสามสิบสี่ปี
ตำรวจคาดว่านายอานนท์คงจะงัดประตูโบสถ์เข้ามาตอนกลางดึกนะฮะ
แล้วอาจจะจุดเทียนหรือจุดทูบ แล้วไปนอนหลับอยู่หลังพระประธานนะ
เทียนหรือทูบที่จุดเนี่ยก็ล้มแล้วลุกไหม้นะ
ไปติดหมอนอาศนะแล้วก็เสือปูนั่งซึ่งเป็นพลาสติก
ก็เลยเกิดควันไฟนายอานนท์ซึ่งหลับอยู่
สูดดมควันเข้าไปเลยหมดสติ เหมือนรมควันตัวเองเลย
ตอนนั้นอาจจะกะว่ามาหลบนอนอย่างเดียว
หรือว่ารอเวลาเพื่อจะขโมยทรัพย์สินหรือเปล่านี่นะฮะ
พระลูกวัดตอนนั้นท่านเดินผ่านมาเห็นพอดีนะครับก็เลยมาเรียกชาวบ้านให้ช่วยกันเปิดประตู
แล้วก็เรียกรถดับเพลิงให้มาช่วยดับไฟ นี่โชคดีนะฮะถ้าพระไม่ผ่านมาเห็นสงสัยจะ
โอ้โหตายอยู่ในนี้หรือเปล่า นายอานนท์นะครับที่หมดสติ ชาวบ้านก็ เรียกรถกู้ชีพ
นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าเบื้องต้นที่ตรวจสอบเนี่ยมีควันอยู่ในช่องปอดเยอะมาก
พระต่อศักดิ์ท่านบอกว่าหลังจากเกิดเหตุพบว่าพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระแก้วมรกฏหน้าตักห้านิ้ว
ปกติวางอยู่หน้าแท่นพระประธานถูกย้ายมาวางอยู่ที่พื้นเชื่อว่านายอานนท์เนี่ยคงตั้งใจจะขโมย ค่ะ
แล้วอาจจะไปหลับก่อนจุดทูบจุดเทียนรอนอนรออะไรประมาณอย่างนี้
แล้วก็สูดควันเข้าไปแล้วก็หมดสติไปเลย
คิดว่าเขาจะมาขโมยพระพุทธรูป

ไม่รู้เลยตำรวจตำรวจยังไม่ได้บอก

พระพุทธรูปนะฮะปกติไม่ได้อยู่ตรงนี้

ต้องรอให้ให้ปากคำได้นะครับว่า
เข้าไปในโบสถ์เนี่ยงัดประตูเข้าไปเนี่ย

จะเข้าไปขโมยพระหรืออะไรยังไงกันแน่

นำรถน้ำจากทางเทศบาลด้วย
มาล้างทำความสะอาดในโบสถ์นะฮะ

ให้กลับคืนสู่สภาพเดิม

ค่ะ แต่ด้านนอกนี่โบสถ์สวยเชียวนี่ฮะ